มาดูเรื่องคู่รักกันหน่อยดีกว่าที่กลายมาเป็นผู้จัดกัน
พอเป็นคู่รักมาเป็นผู้จัดแบบนี้
คุณผู้ชมเอาจริงหลังบ้านไม่รู้เขาคุยอะไรกันมา
เพราะว่าหน้าจอออกมาคนใกล้ตัวไม่รับบทพระเอกก็รับบทนางเอก
ตกลงเรื่องนี้มันมีใบสั่งมาหรือว่ายังไงคุณผู้ชม
เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะสำหรับผู้จัดป้ายแดงจุ๋ยวรัฐยาค่ะ
ผลงานที่เพิ่งจะลาจอไปหมาดอย่างเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาด
ได้นางเอกใหม่นะฮะดาวิกานี่นะคะประกบคู่กันกับพุทธพุทธิชัย
สามีคนดีคนเดิมของสาวจุ๋ยค่ะ
แต่แต่เหตุผลที่ต้องเป็นพุทธ

ไม่ใช่ว่าจะเลือกจากคนใกล้ตัวนะคะ
เขาบอกว่าเป็นใบสั่งจากทางผู้ใหญ่
และผู้ร่วมทุนผลิตจากพี่จีนเขา
เคาะมาเลยบอกว่าพระเอกนางเอกนี่นะ
นางเอกต้องเป็นใหม่พระเอกต้องเป็นพุทธ

เพราะว่าสองคนนี้ฐานแฟนคลับที่จีนคือ
เนืองแน่นเวอร์เออกระเริก
เรื่องนี้ออกอากาศทั้งที่ไทยแล้วก็ที่จีนคุณผู้ชม

ทะลุหนึ่งร้อยล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

บอกแล้วว่าเขาจัดสรรมาแล้วเคาะมาแล้ว
และนี่แว่วมาด้วยนะคะว่าคุณจุ๋ยเองเนี่ยก็เตรียมจะลุยทำละครเรื่องใหม่แล้วด้วย
ก็ส่งให้กำลังใจให้กับผู้จัดที่ทั้งสวยแล้วก็เก่งแบบรัวด้วยนะจ๊ะ คือดูได้ทุกเพศทุกวัย
คุณแม่ดิฉันนี่ติดมากนะละครเรื่องนี้นะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ค่ะที่น่าจะชินตากันอยู่แล้วก็คือพี่เคนธีรเดชกับพี่หน่อยบุษกรค่ะคุณผู้ชม
คือส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าเป็นละครที่พี่หน่อยเป็นผู้จัดเนี่ย
ก็จะมีพี่เคนนี่แหละมาจอยด้วยอยู่ตลอดเลย
ละครของค่ายมีทั้งหมดกี่เรื่องรู้ไหม
เรื่องพี่เคนเป็นพระเอกอยู่ห้าเรื่อง
คิดดูสิผูกขาดขนาดไหนอะ
เคยมีนักข่าวนะเขาถามว่าละครที่พี่หน่อยเป็นผู้จัดเนี่ย

เหมือนฟิลเรือล่มในหนองแล้วทองจะไปไหน
ถูกค่ะก็คือพระเอกคนนี้แหละนะ

เอกคนอื่นก็มีอีกสามเรื่องที่เหลือนะก็มีคนอื่นเหมือนกัน
แต่เอาจริงพี่เคนไม่เหมาะกับการเป็นพระเอกตรงไหนดี
ฉันอยากถาม เขาก็เหมาะทุกลิสต์อะนะทุกช้อย
คือต้องให้เขาอยู่แล้วว่า หลังนี่โอปป้าเวอร์สุดยอดเลยค่ะ
ปิดท้ายด้วยรุ่นใหญ่นิดนึงละกันพี่นกสินใจค่ะ
ที่เป็นผู้จัดละครด้วยเช่นกันนะคะ
แม้ว่าพี่นกชัดชัยเนี่ยจะไม่ได้มาเป็นพระเอกในละครให้นะคะ

แต่ว่าคอนเฟิร์มว่าความหล่อพี่เหมือนเดิมเลยนะคะ
แต่ก็คอยซัพพอร์ตอยู่ไม่ห่างคุณผู้ชมค่ะ
อย่างละครเรื่องแรกค่ะที่พี่นกหญิงนะเป็นผู้จัดก็คือนี่
ตะวันยอแสงก็มีพี่นกชายค่ะมารับเชิญ
ส่วนเรื่องอื่นค่ะพี่นกชัยก็มาเป็นผู้กำกับให้
เช่นเดียวกับเวลาที่พี่นกชัยเป็นผู้จัดมีละครเมื่อไหร่นะ
พี่นกหญิงก็มาเล่นให้ด้วยเช่นกันค่ะ
มันเป็นธุรกิจครอบครัวคุณผู้ชมค่ะ
เออก็อย่าคิดเยอะคิดมากเพราะว่าอะไร
แต่ละคนมีความสามารถกันแล้วนะคะแล้วก็ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันนะคุณผู้ชมค่ะ

แต่อยากถามเหมือนกันนะว่าเขาไม่หึงกันเหรอ
แบบเวลาที่แบบแฟนเขาต้องไปเข้าฉากกับคนอื่น

สมมุติถ้าภรรยาหรือสามีของเรากำลังถ่ายในฉากเลิฟซีนอยู่เราเป็นผู้กำกับเราเป็นผู้จัดเราดูอยู่